เป็นคนเร่ร่อนเขานอนหลับอยู่ริมถนนคุณ

แล้วก็มีผู้ชายคนนึงถือไม้มาด้วยนะ
มารุมทำร้ายมาเตะมาถีบ
คลิปนี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม

แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าสาเหตุเพราะอะไร

เห็นสีเหลืองนั่นคือเสื้อของผู้ชาย
ที่เขานอนอยู่ริมถนนนะคะเป็นชายเร่ร่อน

คือมีผู้ชายคนหนึ่งดูสิเห็นไหม
คือเตะเข้าไปแบบแรงมากแล้วไม่ใช่ทีเดียวค่ะ
ไม่ใช่ทีเดียวยังกระหน่ำเตะอีกนะคะ

พอเห็นแบบนี้เนี่ยนะคะหลายคนเห็นคลิปก็บอกว่า

ทำไมต้องมาทำร้ายดูสิเตะใหญ่เลยอะ
จู่คือเข้ามาแล้วทำร้ายเลย
ทั้งที่ผู้ชายเสื้อเหลืองเขาก็นอนอยู่เฉย
ทีนี้คนเขาถ่ายคลิปเขาก็พยายามซูมดู
เพราะว่าในมือมือซ้ายของเขาเห็นไหม

ก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำไมต้องมาทำร้ายแบบนี้

เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หายไปเลยค่ะ

พอหลายคนได้ดูคลิปนี้แล้วก็บอกว่า
โอ้โหทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ล่ะ

แต่ละคนก็วิภาควิจารณ์กันนะคะว่าคลิปแบบนี้มันเป็นความรุนแรง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็พยายามติดต่อไปหาคนที่โพสต์คลิป
เธอก็บอกว่ายังไม่ได้สะดวกให้ข้อมูลนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปที่พื้นที่จุดที่เกิดเหตุเลย
ก็ไปดูปรากฏว่าจุดตรงนั้นมันเป็นจุดที่ผู้ชายเร่ร่อนที่ถูกทำร้าย
อยู่หน้าร้านอาหารร้านนี้เขาจะเปิดตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไป

ก็เลยไปสอบถามพนักงานร้านอาหารว่ารู้เรื่องนี้ไหม
ทีนี้พนักงานก็บอกว่าปกติแล้วตอนเปิดร้าน
จะมีคนเร่ร่อนมาจับกลุ่มนั่งกันอยู่ริมทางเท้าแบบนี้
ห่างจากร้านไปอีกสักยี่สิบเมตร
แต่กลุ่มคนเร่ร่อนไม่เคยนะจะมาสร้างความเดือดร้อน
ให้กับลูกค้าที่มาทานอาหารที่ร้าน
แล้วก็ถามไปถึงสาเหตุที่ผู้ชายเสื้อเหลืองถูกทำร้ายร่างกาย
พนักงานในร้านก็บอกว่าวันนั้นพวกเราไม่เห็นกัน

คุณกิติศักดิ์ก็ไปถามคนขับวินมอเตอร์ไซค
คือคุณบุญยืนยอดสิริคนนี้ค่ะ

เขาอยู่แถวนี้มาสักปีนึงแล้ว

กลางวันเขาก็จะเดินเก็บของเก่าขาย
พอได้เงินมาเขาจะเอาเงินไปซื้อเหล้า

ทีนี้พอกินเหล้าเมากัน

หาเรื่องคนอื่นแถวนั้นไปทั่ว

เขาก็แยกตัวออกมาสิคะไม่ได้มีใครแบบว่าคบต่อด้วย
ทีนี้เหตุการณ์ของการถูกทำร้ายร่างกาย

ว่าจะมีสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไร

ก็เลยทำให้คนอื่นเกิดความไม่พอใจ
พี่วินมอเตอร์ไซค์หน่อยนะคะ เมื่อก่อนก็นั่งกิน หลายๆคนกับเพื่อนๆเขาแหละ ครับ แต่ตอนนี้เขานั่งกินอยู่คนสองคน แตกคอกัน
ก็กินเหล้าชอบนักเลง คนเนี้ยกินเหล้าเราชอบเสียงดังโวกวากโวยวายชอบทำตัวเป็นนักเลงเพื่อนเขาก็เพื่อนเขาก็เลยหนีแต่นอนตรงไหนไม่รู้แต่ว่าเวลา

ก็เสียงดังเอะอะโวยวาย บางทีก็นอนสลบสลายไปเลย คงจะไป เสียงดังหน้าร้าน
เขาเปล่า เออเวลามีแขกอะนะ โว้ว้าโวยวายนักเลงอะแบบเสียงดังแบบนักเลง เราเห็นคลิปแล้วเรารู้สึกยังไงครับ มีความคิดเห็นยังไง ไม่ไม่ได้คิดยังไงคิดว่าถ้าผิดก็น่า
เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานของคนขับวินมอเตอร์ไซค์
ทีนี้คุณกิติศักดิ์เขาก็ยังไม่ย่อท้อนะคุณ
คือเดินไปตามหาว่าผู้ชายเสื้อเหลืองที่ถูกทำร้ายเขาอยู่แถวไหนหรือเปล่า
เขาก็เดินข้ามไปดูฝั่งสวนสาธารณะเพราะว่าบางทีกลุ่มคนเร่ร่อนเขาจะมาพักไง
ส่วนสาธารณะตรงนี้มันใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าว
ใช่พอมาดูตรงนี้ก็มีการปรับปรุงพื้นที่ภายในสวนก็ไม่เจอ
ทีนี้ก็มาดูตรงจุดอื่นอีกไปบริเวณใต้สะพานข้ามห้าแยกลาดพร้าวนะคะ
แต่ก็ยังไม่เจอผู้ชายคนที่ถูกทำร้าย
นี่แหละค่ะเรื่องแบบนี้นี่เดี๋ยวเราก็ต้องมีการประสานต่อ
เพราะว่าหน่วยงานที่เขาดูแลตรงนี้นี่ต้องเป็นทางพมไหมคะ?
ใช่พมของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ดูเรื่องของคนเร่ร่อนแล้วก็ร่วมกับหลายหน่วยงานด้วยนะครับ